พาไปดูหมอลำหมอลำที่ขอนแก่นแต่หมอลำครั้งนี้ไม่ธรรมดา
เพราะมันเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเมื่อมีนักร้องเขากำลังร้องเพลงอยู่
แล้วมีสาวสองวัยกระเตาะกระโดดขึ้นไปเต้นอยู่บนเวที
พอเต้นไปสักพักไอ้คนด้านล่างเวทีอะซึ่งเป็นชายแท้ชายแท้หนึ่งคนเนี่ย
พยายามจะขอจับมือนักร้องหน่อยแต่นักร้องคุยกับสาวสองอยู่ไง
ไม่พอใจกระชากสาวสองแบบนี้เลยค่ะ
อีลาเนี่ยอีลานี่ก็ไปซื้อเหล่าได้ล่ะเด้อ อ่า น้องเนี่ยมาสั่งความวุ่นวายพวกพี่น้องกันนั่งกันน้องขึ้นมาสั่งความสุขขอเสียงแล้วเร็ว กระเทยมันเลือกเกิดได้เจ๊ฉันถามดู เพราะฉันอยากเกิดฉันก็เกิดเป็นแม่ยิ่งแล้ว
เลิกลากลูกสาวฉันลงเวทีเห็นอย่างลูกสาวฉันผิดอีหยัง
ใคร อีฟุกเสียรังเนี่ยอีตีมันตีละกา
นี่แหละค่ะคุณถึงขั้นนักร้องประกาศบนเวทีเลยว่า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

แทนที่จะได้แบบเป็นความสนุกสนานนะคะกลายเป็นว่าก็มาก่อเหตุวุ่นวายอยู่แบบนี้
ที่หลังเกิดเหตุค่ะก็มีการนำคลิปนี้แหละมาโพสต์ เผยแพร่ ทั้งดู พฤติกรรม ของกลุ่มคน ก่อเหตุเจ้าถิ่น ไม่ใช่ ปัญหาเยอะนะคะกระเป๋า ตัวเองเสียแล้วหารถได้
หรือแม้กระทั่งรังแก่สาวสองวัยกระต๊อบแบบนี้เพราะว่าหลายคนที่เห็นคลิปเขาก็บอกว่า
สงสารนะสงสารกลุ่มสาวสองที่แบบจริงแล้วบางทีก็มาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ
ใช่ค่ะแล้ว ทุกคนก็ดู สนุกสนานอะ สร้างความสนุกสนานถูกต้องแล้วเป็นสายตัวตึงเป็นเต้นเป็นอะไรแบบนี้
Entertain ชาวบ้าน entertain หมอลำไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ควรจะมีการพูดคุยดีดีกว่าไหม
ล่าสุดนะคะทางด้านของผู้กำกับสภ.มัญจาคีรีพันตำรวจเอกรัตนทัศน์นะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้มีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้ว
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
ท่านยืนยันว่ายืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งชุดสืบสวนก็จะมีการดำเนินการเร่งล่า
นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ